คุณผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์นักโทษชายสะดอกกุญแจมือ

แล้วก็หลบหนีออกไปจากโรงพยาบาลห้างฉัดที่จังหวัดลำปาง

แล้วเจ้าหน้าที่ก็พามาส่งโรงพยาบาล

ใช่ค่ะจุดทูบจุดเทียนบนบาน

เนี่ยนะก็ต้องเอาทางนี้เข้าช่วยด้วยนะครับ

นางสาวสุนันทาคงภาคเพียร
ผู้อำนวยการสถานบำบัดพิเศษลำปาง
นำเจ้าหน้าที่ของกรมรัชธรรมจุดทูบบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
เพื่อขอให้การค้นหาตัวนักโทษชายที่หลบหนีไป

นักโทษชายรายนี้ชื่อว่านายเสกสรรเขื่อนแก้ว

นักโทษชายคนนี้เป็นนักโทษชายคดียาเสพติด
สะดอกกุญแจมือคลายล็อกหลบหนีไป
ขณะถูกนำตัวมารักษาตัวด้วยอาการปวดท้อง

มีร่องรอยการตัดรั้วลวดหนามนะครับ
แล้วก็ออกไปทางป่าละเมาะข้างโรงพยาบาล

แต่ข้อเท้ายังมีโซ่ตรวนติดอยู่นะ
ความคืบหน้าล่าสุด
เจ้าหน้าที่จากกรมรัชธรรมทั้งลำปาง
ลำพูนเชียงใหม่พื้นที่ใกล้เคียงกันนะครับ

ก็ลงพื้นที่ปูพรมค้นหา

เชื่อว่าอยู่ในพื้นที่บริเวณรอยต่อ
ตำบลหนองลมตำบลวแก้วอำเภอห้างฉัด
เจ้าหน้าที่กระจายกำลังค้นหาหลายจุด
ตามที่มีคนแจ้งข้อมูลนะฮะ

การกินข้าวกล่องกินขนม

ก็ต้องกระจายกำลังหาต่อนะฮะ

มีข้าวกงข้าวกล่องขนมขนมเนี่ย

คงไม่เดินมาเฉยแล้วก็เจอทิ้งอยู่นะ
กรมราชธรรมตั้งรางวัลนำจับ

สำหรับผู้ที่ชี้เบาะแสจนนำไปสู่การจับกลุ่มได้

ค่ะทางทหารจากมณฑนทหารบกที่ สามสิบสอง
ก็ร่วมกับตำรวจสพห้างฉัด

เขาเป็นสองพี่น้องคนหนึ่งในยี่สิบสามปี

ที่นอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลห้างฉัด

เบื้องต้นทั้งสองคนให้การเป็นประโยชน์ค่ะ

น่าจะยังอยู่ตามป่าละเมาะในหมู่บ้าน
ตอนนี้จัดกำลังเร่งตามตัวต่อเนื่องเลยนะคะ

เยี่ยมเสร็จปุ๊บมีอาหารขนมอะไรด้วย
พอเยี่ยมเสร็จปุ๊บทำไมสะดอกกุญแจมือได้เลย